ไปที่กาญจนบุรีครับคุณผู้ชมฮะร้านขายเฟอร์นิเจอร์มือสองแน่นอนล่ะ
ว่านอกจากเอาเฟอร์นิเจอร์มาขายแล้วเขาต้องรับซื้อด้วยใช่ไหม
ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาเหมือนว่าจะมาขายนะ
ก็แลกไอดีไลน์กับเจ้าของร้านไป
หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็เดินไปหลังร้าน
แต่สายตาเนี่ยยังชำเรืองมองกล้องวงจรปิดอยู่

ทำท่าทำทีทีแรกเนี่ยเข้ามาคุยเหมือนเจรจาจะเอาของเนี่ยมาขายที่ร้านนี้แลก ไอ ดี ไลน์เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ไป เจ้าของร้านนั้นพี่แดงนะพี่แดงเจ้าของร้านนะโอ้กระโดดถีบแหมวืด ไปฮะ โอ้โดน ครับ อาอ่าฮะ นี่โอ้ อุ๊ยโอ้ วืดไปนิดนึง
แต่ลมไม่โดนมอเตอร์ไซค์ เซ็งเลยครับโดน ยกเอาโต๊ะญี่ปุ่นไป ค่ะ แต่ก็ ห่วงพี่เขาเหมือนกันนะตอนวิ่งออกถนนน่ะกลัวใช่ไหม ใช่

คนที่ก่อเหตุอายุน่าจะสักสี่สิบปีครับ
แล้วก็มาที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์มือสองในอำเภอท่ามะกาที่กาญจนบุรี
เหตุเกิดวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ถามพี่แดงหน่อยพี่แดงคนที่กระโดดถีบเมื่อกี้เป็นผู้จัดการร้านนะ
ขออภัยไม่ใช่เจ้าของนะเป็นผู้จัดการร้าน
พี่แดงเล่าให้ฟังอ๋อไอ้คนนั้นน่ะเห็นมาทำทีเอาสินค้ามาขายให้ร้านผม

พอคุยเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปหลังร้านสิ

คือเอกใจไงพี่น้ำแข็ง ดีแล้วพี่แดง

เอกใจว่าทำไมยังไม่ไปนะยังเดินวนเวียนอยู่ในร้าน

จากตอนแรกอยู่หลังร้านก็เดินออกมาดูหน้าร้าน
เห็นพอดีคนร้ายยกโต๊ะญี่ปุ่นนี้ไปเลย

ทาตาเป็นโต๊ะญี่ปุ่นสแตนเลส

ยกขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าร้านเนี่ยแล้วก็ขี่หนีไป

ขึ้นว่าอ่านแล้ว read แล้วอ่านแล้ว Read อ่านแล้ว

แต่เบื้องต้นเนี่ยพี่แดงไปแจ้งความไว้ที่สภ.ท่ามะกาครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยรู้ที่อยู่ของมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายแล้ว
กำลัง ออกติดตามจับกลุ่มตัวดีไม่ดี เออ

เหตุการณ์นี้ที่ท่ามกากาญจนบุรีครับ
เจอดีแน่เจอดีแน่พี่แดงบอกแบบนี้